คนยังอยู่ที่นอนยังทิ้งตัวลงบนที่นอน
แต่บางคนบอกว่าฉันตื่นแล้วออกมาทำธุระอะไรกันเรียบร้อย

แต่คุณผู้ชมหลายคนจะต้องมีท่านอนที่ตัวเองสบายใจ

ท่านอนที่สบายและพร้อมจะหลับ
บางคนบอกว่าฉันต้องนอนตะแคงถึงจะหลับ

บางคนบอกว่าต้องเอาพาดหัวอะไรก็ได้
แล้วแต่แต่ละคนมันมีความสบายที่แตกต่างกันออกไป
แต่การนอนหลับเนี่ยถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีมาก
และเดี๋ยวจะพาไปดูท่านอนสุดสบายของคนนี้ค่ะ อืม อีนี่มึงคือนอนได้ ตับมึงสิบ่ฟงออกมาบ่
มึงเรียนยิมนาสติกติ มึงบ่ปวดแอวติ มึงนอนหลับจั่งใด หายใจทางใด
หายใจทางใด บ่รู้รู้แต่ ว่าบ่ปวด ขาติ มันที่นี่มื้อคืน นอนบ่ ตาคือสิ บ่
น้องใบตอง เราควรจะตอบเขาไหมว่าหายใจ ทางไหน ฮะ โรงเรียน ยิมนาส ติก หาย เอ้ย
แต่ได้ยินเสียงหายใจเขาดังอยู่นะคะ
ดังยังไงครับคุณชิสา มันไม่ได้ดัง ฟิตฟิตนอนหลับจั่งใด หายใจ
ไม่ใช่ค่ะคุณคุณมองมุมเดียวกันคือ
คืออย่าไปโฟกัสที่ระบบร่างสิคะ
โฟกัสที่ว่าเอ๊ะเขาคือเขานอนเนี่ยหายใจไง
เพราะเขาขดคูคุดคูแขนขาติดกันแขนกับขาติดกันอะ
แล้วหัวกับขาก็จะติดกันอยู่แล้วค่ะคุณ น่าจะฉีกขาสามร้อยหก
น้องใบตองคุณให้ท่าการนอนแบบนี้ว่ายังไง ว่าเออ

เป็นการนอนแบบยิมนาสติกที่ลีลาชนะขาดลีลาชนะเลิศ
นอนยังไงให้หลับเต็มตื่นได้ขนาดนี้
เข้าใจปกติแล้วเนี่ยคือสมมุติว่าเรานอนผิดท่านิดนึงนะ
ปวดหลังน้องคนนี้คือเขาตื่นมาเขาจะเดินอย่างนี้ไหมคะ

มันชินแล้วอาจจะเห็นไม่ชัดน้องใบตองอะกล้องนี้เลย
กล้องสองเนี่ยคุณเดินให้ดูอีก
ทีจะเดินยังไง ตื่นมาปุ๊บ มันเอาลงยังไม่ดี

นี่ดิฉันหรือเขาคะเนี่ย

คุณนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์นาน
สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเวลาคุณลงมาคุณจะมีท่าอย่างนี้ เออ ใช่มันยังเล่คันใหญ่

อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ยังกลับไม่ได้

นะเพียงแต่ว่าถ้าคุณนั่งนั่งผิดที่นานมันจะเป็นอย่างนี้แหละ

ไม่ใช่ท่อนะเป้า